เรื่องของขโมยขโจรที่จังหวัดชนบุรี
มีบ้านหลังหนึ่งคือเป็นบ้านขายของนี่แหละ
ร้านขายส้มตำแล้วก็ขายร้านขายของชำทั่วไปด้วยอยู่ในร้านเดียวกัน
มีขโมยเขาเข้ามาขอซื้อส้มตำก่อน

ซื้อของอย่างอื่นแล้วทีนี้มาขอซื้อน้ำแข็ง
แต่คนขายและอยู่บ้านคนเดียวคือคุณยาย
ไม่ได้ขายของสิครับเพราะว่าคนร้ายตรงเข้ามากระชากสร้อยคอทองคำของคุณยาย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

จับภาพไว้ได้แม้ว่าเขาจะถูกรุมก่อนที่จะหนีไปได้เนี่ย
แต่สุดท้ายเขาก็ไปแบบนี้พร้อมสร้อยคอทองคำอยู่ในมือนะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะ
ในขณะที่คนร้ายถูกเจ้าของบ้านวิ่งไล่ตามไปจับ
หลังจากก่อเหตุกระชากสร้อยคอของคุณยาย
แม้ว่าจะถูกทั้งถีบทั้งเตะทั้งรุมแต่ว่าสุดท้ายก็หนีไปได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหมู่บ้านทันพิชาตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาชนบุรี
นางสาวจรูนรัฐศรีสะโคตรเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นคนร้ายเวียนเข้ามาที่ร้านแล้วครั้งหนึ่ง
มาขอซื้อส้มตำทีนี้ตอนที่สั่งเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ทำเป็นพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
นาทีผ่านไปกลับมาอีกทีนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจไม่ซื้อส้มตำแล้ว
มาซื้อเบียร์กับซื้อน้ำแข็งจู่ค่ะแล้วก็เดินเข้าไป
ประชิดตัวคุณแม่คุณแม่ซึ่งก็คือคุณยายเนี่ยนะคะ
กระชากสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทจากคอออกไปเลย
ขาดเป็นสองท่อนต่อหน้าต่อตาคนอื่นเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงคุณจรูนรัฐเจ้าของร้านและเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังค่ะ
รถจอดตรงนี้ตอนจังหวะที่

ไปหยิบน้ำแข็งให้มัน
มันวิ่งตามแม่แล้วก็กระชากขึ้นรถเข้ามา
เสร็จแล้วหนูก็กระชากคอมัน
แล้วก็มันก็โยนสร้อยทิ้ง แล้วก็ถีบถีบมัน

แต่ก็ล้มมันไม่ได้แล้วมันก็เลยวิ่ง
มันก็เลยสตาร์ทรถได้แล้วก็ขับออกไปเลย
มันบอกว่ามันให้ป้าไปหยิบน้ำแข็งมาให้ผมหน่อยสองสองถุง

พอเดินไปถึงนั้นมันก็กระชากอย่างนี้เลยค่ะ

เบียร์ซื้อสองชนิดแล้วก็ให้เราเปลี่ยน
แล้วก็เดินตามยายตลอด ใช่ใช่
แล้วจังหวะที่มัน มันจะกระชากอะคือเราตำส้มตำอยู่
แม่เดินจะไปเอาน้ำแข็งมันก็เลยกระชาก

ยื้อมันเลย ก็กลัวแล้วมันจะขับรถมอไซค์ชนเราด้วยไง ก็เลยแบบตอนนั้นไม่มีสตินึกอะไรไม่ออก
มีดใส่มันมันขับรถไปแล้ว
ลัวโดนรถมอไซค์อีกคันนึงแล้วมันก็ไปเลย

ที่สพบวินแต่เขาบอกอยากจะฝากไว้
ให้ระมัดระวังผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้าน
เด็กที่อยู่ในบ้านแล้วเด็กจะมีทองด้วยไง
บางคนเด็กบางคนมีใส่สร้อยทองนะ
คุณยายบางทีก็ใส่สร้อยทองให้ระมัดระวัง
ว่าจะมีคนอื่นอยู่ด้วยแต่ว่าเขาตาไวไง